ทีนี้ยังมีเรื่องของ

มีคนเดินอยู่แต่ไม่มีหัว

นี่นะคะเป็นภาพที่กู้ภัยมูลนิธิ

เขารู้อายุด้วยว่าอายุสักประมาณ๓๕

อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ทีนี้เนี่ยทางคนที่ถ่ายภาพได้เขาบอกว่า

เขาก็พาอาสาสมัครสี่คนขับรถไปตรวจรา

เพื่อรายงานไงว่าตรงนี้มันมีอะไรยังไงบ้างพอมาถึงจุดนี้

ปรับปรุงถนนก็ใช้มือถือถ่ายเอาไว้

เห็นคนนี้เดินอยู่ข้างหน้าอย่างนี้

เตือนว่าเออระวังนะตรงนี้มีก่อสร้างปรับปรุงพื้นอยู่อะไรแบบนี้

ใช่ไงแต่มาติดภาพคนนี้

ว่าพรุ่งนี้ผมก็จะหาเวลาไปวัดหน่อยหาพระหน่อยเพื่อความสบายใจเล็กๆน้อยๆก็ รดน้ำรดน้ำมนต์ แล้วก็จะทำพิธีอุทิศส่วน รดน้ำมนต์ ไปเที่ยวอย่าไปลบหลู่เพราะว่าไม่ได้เสียหายอะไรเราไปทำพิธีเล็กๆ แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์ก็เชื่อ
ว่าบางทีอาจจะเป็น มุมกล้องมุมอะไรแสง เป็นการก้ม มุมกล้องอะไรก็ไม่แน่แล้วแต่แต่ว่าเรา คนไทย โบราณบ้านๆก็เชื่อ
นี่ไงคนถ่ายภาพได้เขาถึงขั้นที่ว่าอยากจะไปทำบุญอะโอ้โห

ถ้าเป็นตัวเราเองแล้วส่องกระจกแล้วหัวขาด

ตอนที่ถ่ายภาพได้ฝนเพิ่งหยุดตกแล้วก็ค่ำแล้ว
ก็เลยคาดว่าเป็นวิญญาณสัมภเวษี
อยากจะสื่ออะไรบางอย่างเช่นทำบุญให้หน่อยไหมอะไรยังไงแบบนี้นะคะ
แต่เขาก็แอบคิดว่าเอ๊ะหรือมันมุมกล้อง
มันเป็นจังหวะมุมกล้องเป็นแสงอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเขาทำงานมูลนิธิมาช่วยเหลือคนเจ็บคนตาย

สุดท้ายคุณพี่เขาเลยบอกว่าทำบุญหน่อยก็ดี
ถวายสังขทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะหน่อย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช

พอดีในภาพเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่คันหนึ่ง

เราก็เลยถามไปยังทางพนักงานสอบสวนสพทุ่งใหญ่
ว่าเออขออนุญาตหน่อยอยากจะรู้จักรยานยนต์คันนี้เป็นของใครยังไงหรือเปล่า

หรือว่าช่วงจังหวะนั้นจะมีคนเดินข้ามไปซื้อของไหม
แต่ถ้าเป็นคนเดินข้ามไปซื้อของทำไมหัวขาด

ตกลงก็ตรวจสอบจนเจอนะครับว่าจักรยานยนต์คันนี้เป็นของนายสมภพ
แจ้งสว่างหรือเอกอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนงานร้านขายวัสดุก่อสร้างอยู่ในเขตเทศบาลตะมนต์ท่ายาง
ซึ่งผู้สื่อข่าวเราก็เปิดภาพนี้ให้เขาดู
บอกว่าวันนั้นคุณขี่จักรยานยนต์ไปหรือเปล่า
เพราะว่ามีคนเห็นอันนี้อันนี้ใช่คุณหรือเปล่าหรือว่าเป็นใคร

พอเขาได้เห็นภาพนี้เขาขนลุกเหมือนกันนะ
ใช่ถ้าเป็นเราเรากลัว
เนี่ยชุดนี้ใส่แบบนี้คือเขาเลย
คืนวันเกิดเหตุที่ถูกถ่ายภาพได้
จักรยานยนต์จะไปซื้ออาหารแมว

แล้วต้องเดินข้ามสะพานที่เขาทำวางไว้
ต้องเอาไว้ให้ลูกค้าเดินข้ามไปมานะฮะ
เพราะว่ามีการก่อสร้างปรับปรุงถนนอยู่
ช่วงจังหวะนั้นเขาก้มหน้าดูทาง

ก็นี่แหละฮะพอเห็นภาพแบบนี้ก็รู้สึกเฉยนะ
ก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นจะต้องไปสะดอก
เพราะอะไรเพราะว่ามีคนถ่ายภาพเราหัวขาดอะไรหรอก
ค่ะ ลองฟังดูนะครับ ฝนมันตกนะ ผมก็กลัวลื่น แล้วมันเป็น ไม้พาเลท ก็เราก็กลัวลื่นก็เลยคงจะก้มไปมอง ก้ม กลัวจะลื่นล้มมันเละหมดตอนนั้น ครับ
ไม่ได้แล้ว ครับผมแต่ก็ไปซื้อของที่ตรงนั้นบ่อย ครับไปบ่อยไปประจำนะ ด้านนี้
นะครับก็เฉยครับไม่มีไม่มีความรู้สึก ก็เฉยครับ
กับเหตุการณ์นี้ ครับ พอเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เรา
เราก็ก็ทำงานปกติไม่ได้มีอะไร นะ ใช่ครับปกติครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็เรื่องฝันร้ายฝันอะไรอะไร
ไม่มีนะ แล้วถึงหลังจากที่ได้เห็นภาพนี้แล้วก็ ไม่มีครับปกติดีทุกอย่าง
จะคิดว่าจะเข้าวัดลดน้ำมนต์อะไรสักหน่อยไหมหรือว่ายังไง
ไม่ปกติก็ใส่บาทถวายสังฆทานอะไรปกติอยู่แล้วครับ
เป็นชาวพุทธก็ทำปกติปกติก็ทำอยู่แล้ว แต่คงไม่มีอะไรพิเศษ
ก็อย่างที่พี่สมภพก็บอกนะถ้ามองว่าเป็นเรื่องปกติมันก็ปกติอะ